ทุกผู้ชมครับดูภาคต่อของมนรัก เกาะกระโปรงหน้ารถหน่อย
แม่ใครตั้งชื่อเรื่องเนี่ยนะเสียชัดสายเปย์กับน้องเกดนะฮะ
ล่าสุดเนี่ยต่างฝ่ายต่างมีซิงเกิ้ล กลายเป็นคนดังไปแล้วทั้งคู่
ถูกต้องของเสียชัดเนี่ยเสร็จเรียบร้อยเอ็มวงเอ็มวีออกมาแล้ว
ค่ะเดี๋ยวให้ดูน้องเกดเพิ่งเข้าห้องอัดอ่าเพิ่งเข้าห้องอัดนะครับ
แล้วบอกเดี๋ยวถ้าถ่ายเอ็มวีอะไรเสร็จเนี่ยจะให้ดูกันเต็มอีกทีนึง
แต่ไปดูบรรยากาศที่น้องเกดเนี่ยไปอัดเพลงหน่อยซิงเกิ้ลของน้องเกด
นี่ชื่อเพลงเจ็บซ้ำหมาหรือว่าเจ็บเหมือนหมา
ประมาณอย่างนั้นนะฮะ
บ่ง่ายคือจังมีดบาดกว่าสิลบภาพให้สวงไป วันหนึ่งอาจสิได้ฮู้ เจ็บซ้ำฟ้าได้ อยากเอาหา นี่เห็นไหมมีฮือฮือด้วยนี่ไม่ธรรมดานะฮะ
โอ้โหนี่น้องเกดนะครับทุกผู้ชมครับ อดีตคนเคยรักที่เสียชัดไปเกาะกระโปรงหน้ารถ
นี่ฮะต่างฝ่ายก็ต่างแยกย้ายจบเรื่องจบราวกันไป
แต่วันนี้ครับทุกผู้ชมครับ มีค่ายเพลงเนี่ย
เขาให้น้องเกดเนี่ยมาอัดเสียงให้หน่อยนะมาร้องเพลงให้หน่อยนะครับ
น้องเกดเกรดฤดีคงวันดีนะครับ เป็นห้องอัดเสียงในตัวเมืองกำแพงเพชรนะฮะ
ที่บ้านเกิดที่อยู่อาศัยกันเนี่ยนะครับ คือคุณต้อมศรีสุวรรณเป็นโปรดิวเซอร์นะครับ
ก่อนหน้านี้ทำเพลงให้เสียชัดไปแล้วเพลงนึง ตอนนี้ก็เลยทำเพลงให้น้องเกดเนี่ย
หนึ่งเพลงน้องเกดเนี่ยซิงเกิ้ลนี้ชื่อเพลงเจ็บซ้ำหมานะครับหรือว่าเจ็บเหมือนหมา
น้องเกดบอกว่าดีใจมากนะครับที่ได้มีเพลงเป็นของตัวเอง ค่ะ
แล้วเนื้อหานี่โอ้โหโดนใจมาก เนื้อหาคือสาบแช่งคนที่ทิ้ง ตัวคน คนที่เป็นเจ้าของเพลงเนี่ย
คนร้องเพลงเนี่ยคนที่ทิ้งเข้าไปนะคือมันเหมือนกับประมาณว่ามาทิ้งเราไปได้ยังไง
อะไรประมาณอย่างเนี้ยเนื้อหาก็ขอสาบแช่งส่วนงานต่อไปเนี่ยอัดเสียงเสร็จ
ถ่ายเอ็มวีนี่ กำลังถ่ายเอ็มวีอยู่ นี่ไง เป็นยังไงนี่เห็นไหมฮะ
ข่าวก็เลยถามว่าเอาเห็นทางค่ายเพลงเขาบอกว่าเสียชัดเสร็จไปแล้วเพลงนึง
น้องเกดนี่ใกล้จะเสร็จแล้วเพลงต่อไปอยากจะให้มาฟิเจอร์ริ่งกันนะ
มาร้องด้วยกันเนี่ยน้องเกดจะว่ายังไงเดี๋ยวฟังน้องเกดนะฮะ
เป็นความใฝ่ฝันของเราที่เราอยากมีซิงเกิลเป็นของตัวเอง
เพราะว่าปกติเราร้องเพลงคนอื่นมาโดยตลอด ก็ เจ็บเสมอค่ะ
ชื่อเพลง เจ็บอย่างหมาเลยนะ เจ็บอย่างหมาเลยเจ็บมากๆ เสียใจอะ
ขอให้เขาโดนอย่างเราให้เจ็บอย่างเรา ก็ขอให้เขาโดนอย่างเราให้เจ็บอย่างเราค่ะ
ตอนร้องไปเนี่ย feel เพลงเนี่ยนึกถึงใครป่ะ ก็มีอยู่นะพี่ในใจในหัวในหัว
ได้ส่วนนี้คือเสียชัดครับทุกผู้ชมครับเพลงเสร็จแล้ว

จากชีวิตจริงเด๊ะเลย โอ้โหเป็นไง คุณมาสอน ค่ะ คุณผู้ชมแซวมาแล้วเนี่ย เด็กปั้นไทยรัฐหรือเปล่าเนี่ย เด็กปั้นพี่อุ๋ยปะเนี่ยออกข่าวจนเขาดังขนาดเนี้ย นี่แล้วใน TikTok เนี่ยคนเลียนแบบท่าเต้นกันเยอะมากนะตอนนี้นะท่าเต้นเสี่ยชัดเนี่ย
คือเอ็มวีเพลงเสียชัดสายเปย์เนี่ยปล่อยใน ยูทูป ไปหกวันเนี่ยมียอดวิว แปดหมื่น กว่าครั้งแล้วนะฮะ ค่ะ
กำลังไต่ชาร์จขึ้นเรื่อยนี่ก็เลยเอามาฝากกัน
เพลงนี้เขามีคุณหนุ่มฮานุมานมาฟิเจอร์ริ่งด้วย
คุณหนุ่มเขาจะเป็นแบบแต่งเป็นเหมือนกับพี่เสกโลโซ ปูพงศิษย์อะไรแบบนี้นะฮะ
แต่ทีนี้ถ้าถามว่าเดี๋ยวซิงเกิลต่อไปนี่อันนี้ตอนที่เขาถ่าย เอ็ม วี กัน พี่เสกตัวปลอม
แต่เหมือนพี่เสกก็แอบเหมือนเชียว

เราไปเล่นเราไปรับเล่นกับเสียชัดตอนไหน
นี่ฮะส่วนซิงเกิ้ลต่อไปที่ทางค่ายเขาบอกเขาอยากให้เสียชัดกับน้องเกดเนี่ยอดีตคนเคยรักได้มาโคจรเจอกันร้องเพลงร่วมกันเนี่ยเสียชัดบอกว่าก็ไม่มีปัญหา

เรื่องงานผมก็ร่วมงานได้นี่ผมก็มืออาชีพนี่ฮะ

โอ้โหแล้วเสียชัดนี่เต้นได้เข้ากับเพลงน้องเกดมาก

ว่ากันเป็นคนไปก็แล้วกันว่ากันเป็นคนไป